ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุแต่ว่าเป็นรถไฟขนส่งพัสดุตกรางคุณผู้ชม
วิ่งจากสุไหงโกลกจะเข้ากรุงเทพไปตกลางที่บางสะพานที่ประจวบคิริขันธ์นะครับคุณผู้ชม
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาเกือบหกโมงของวันนี้
ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานนะครับว่ามีชาวบ้านแจ้งว่าเกิดเหตุรถไฟตกราง
ก่อนเข้าสถานีบางสะพานหนึ่งร้อยเมตรก็ไปตรวจสอบไปเจอรถจักรนะฮะ
เป็นหัวรถจักรสี่ห้าสี่สองบรรทุกตู้พัสดุสินค้าเจ็ดตู้ตกรางเป็นหนึ่งตู้
ชาวบ้านเขาเล่าแบบนี้ครับก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนรถเหมือนเบรกกระทันหัน
แบบเอี๊ยดมาอย่างนี้ตอนแรกคิดว่ารถเขาเบรกธรรมดาจะเข้าสถานีหรือเปล่า
แต่พอออกมาดูเนี่ยมันตกไปแล้วโอ้โหรถไฟตกรางเอียงกระเท่เล่แบบนี้นะฮะ
ชาวบ้านก็เลยตกอกตกใจพากันออกมาดูนะฮะไปฟังเสียงชาวบ้านหน่อยครับ
คือสาเหตุยังไม่ทราบนะเดี๋ยวรอให้การรถไฟเขาสอบสวนก่อน
ว่าทำไมต้องเบรกแล้วถึงขั้นกับตกรางขนาดนั้นแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ย
ไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรเพราะว่าไม่ได้มีผู้โดยสารค่ะนะฮะ
เป็นรถขนส่งพัสดุก็จะเป็นรถจักรยานยนต์ข้าวของที่คนเขาฝากส่งนะ
เข้ามาที่หัวลำโพงอะนะคุณผู้ชมนะฮะก็ตอนนี้มีความเสียหายบางส่วนจากเรื่องของสินค้า
อาจจะล่าช้าไปด้วยแล้วก็เรื่องของรถไฟตกรางด้วยเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดกันต่อไปนะครับ